ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่ได้รับการเปิดเผยผ่านทาง
ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะครับที่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่
ค่ะ ซึ่งมันก็ผิดกฎหมายผิดกฎจราจรอยู่แล้ว ใช่
แต่พอเขาจับกลุ่มได้แล้วก็สอบถามไปสอบถามมาเนี่ยโอ้โหปรากฏว่า
เป็นเรื่องที่ตำรวจต้องมาเรียรายเงินช่วยค่าปรับ
คือไม่จับปรับก็ไม่ได้เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ถูกต้องเพราะว่าชีวิตของเขาที่ขับรถย้อนสอนมอเตอร์เวย์เนี่ย
มันน่าสงสารเหลือเกินนะครับเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์นะครับบอกว่าเหตุการณ์เริ่มจากรถสายตรวจ
ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะขับย้อนสอน
ที่บริเวณกิโลเมตรที่แปดสิบเก้าขาเข้ากรุงเทพก็รีบไปตรวจสอบ
แล้วไปสกัดจับได้ที่ด่านบางพระสองนะฮะในรถพบว่ามีคนมากันสองคนนะฮะ
เป็นผู้ชายคนขับก็ไม่มีท่าทีขัดขืนแต่พอเห็นตำรวจ เอาแต่ร้องไห้นะครับ
นี่ฮะภาพที่เขาไปจับกันนะครับ คนขับรถกระบะคันนี้นี่ครับบรรทุกยางมาเต็มเลย
กระบะก็เก่าเชียนะครับ บอกตำรวจทั้งน้ำตาว่าเขากำลังจะไปหาญาติ แถวสถานีตำรวจภูธรภาคสอง
ภาคสองนี่ก็จังหวัดชนบุรี จะเอาทะเบียนรถไปจำนำกับญาติ
เพื่อจะเอาเงินมาซ่อมรถรถกระบะคันที่ขับย้อนสอนนี่แหละ
จะเอามาซ่อมรถคันนี้ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะขาย
เขาหมดหนทางแล้วนะเพราะว่าทำอาชีพเก็บของเก่าเนี่ยก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
ผมหลงเข้าด่านขึ้นมาพอขับไปน้ำมันมันจะหมด
ถ้าขับต่อไปอีกเนี่ยน้ำมันหมดขึ้นมาได้เข็นรถกันแน่
เงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทหาทางออกไม่เจอเลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่า
กลับรถแล้วขับย้อนสอนเลยจะกลับไปออกทางเดิมค่ะนะฮะแล้วก็มาโดนตำรวจไล่จับนี่แหละ
คือถ้าตำรวจจะจับก็จับได้เลยครับเพราะว่าผมหมดหนทางแล้วจริง
นี่เขาบอกอย่างนี้ฮะ ตำรวจบอกโอ้โห พี่ตำรวจเนี่ยบอกว่า เอางี้คือใจเย็นแต่ยังไงต้องไปโรงพักกับพี่ก่อน
เพราะว่าการกระทำของน้องเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุโกลหนกันทั่วมันเป็นความผิดตามกฎหมายจราจรตามกฎหมายตำรวจก็ต้องทำหน้าที่นะครับ
ก็เลยนำตัวทั้งสองคนไปที่หน่วยสอบสวนไปพบร้อยเวรนะฮะ
แต่เพื่อความชัดเจนเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเออ ชีวิตเป็นอย่างนี้จริงหรือว่าแค่โกหกตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ชายหญิงนะชายหญิงมาด้วยกันนะครับ
ตำรวจบอกว่าตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดไม่มี ตรวจแอลกอฮอล์ไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นพอฟังเรื่องราวของเขาแล้วก็เลยต้องปรับฮะข้อหาขับรถย้อนสอนยังไงต้องเปรียบเทียบปรับนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจก็เห็นใจก็เลยรวบรวมเงินกันช่วยเหลือในการออกค่าปรับให้

คือตำรวจบอกผมก็เงินเดือนน้อยอะ

จำนำเพื่อจะขายเนี่ยหรือจำนำเพื่อได้เงินมาแล้วเพื่อจะขายเนี่ย
ผมว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเขาจริงเขาเขาคงลำบากจริงๆครับในตอนนั้นครับผม
ครับก็น่ารักค่ะเมื่อวานให้ดูคลิปไปคลิปหนึ่งคลิปที่โรงพักอะค่ะ
ก็คือพี่ตำรวจแบบก็ช่วยใช่ไหมแต่พี่ตำรวจก็บอกผมก็เงินเดือนน้อยอะ
แล้วก็ถามตำรวจคนอื่นในโรงพักขอร้อยหนึ่งมีไหมขอร้อยหนึ่ง
ลองดูไหมมีเสียงนิดนึง เดี๋ยวกลับบ้าน นะเพราะเราไม่ อย่าไปทิ้งเขานะโอกาสที่เขาจะจะนั่น

นะอ่าเราก็ไม่มีเงินค่าปรับเนาะ ทีเนี้ยตำรวจเราเนี่ยเราใช่ค่ะ

เห็นไหม คือทั้งสามีภรรยาก็ร้องไห้

ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะคุยกับ
ชายหญิงคู่นี้นะคนที่ขับรถกระบะนะที่เขาน่าสงสารอะ
ติไปครับไม่เจอแต่ว่าไปเจอญาติน่ะนะคะครับญาติก็บอกว่า
นายปียพงศ์เขาก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรอกไม่ค่อยได้เจอกัน
เจอล่าสุดน่ะโน่นเลยเดือนก่อน นายปิยพงศ์เก็บของเก่าขายค่ะ
แต่ก่อนใช้ซาเล้ง ก่อนจะออกรถกระบะมาใช้ก็เนี่ยใช้ซาเล้งมาตลอด
พอมีกระบะก็เงินก็เติมน้ำมันก็ยังไม่ค่อยจะมีเลยไง
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้เขาไม่ได้เห็นข่าวอะนะ
แต่ถ้าถามถึงชีวิตของนายปิยพงศ์ถามว่าน่าสงสารไหมน่าสงสารจริง
คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนเกเรพอมีภรรยาเปลี่ยนเลย
กลายเป็นคนทำมาหากินช่วยเหลือดูแลภรรยา
เป็นคนทำมาหากินอะเปลี่ยนจากคนเกเรกลายเป็นแบบเป็นคนดีมีความรับผิดชอบ
ส่วนเรื่องรายได้เรื่องปัญหาส่วนตัวนายปิยพงศ์ก็ไม่เคยเล่าให้ญาติญาติฟัง
แต่ภรรยาบอกว่าเหมือนกับมีปัญหาทางจิตอะไรนิดหน่อยด้วยไง